สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ ข้าวใส่ ไข่ ข่าวใส่ ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืมกลับมาเจอกันวันหยุดอย่างนี้นะฮะ ครับ
คิดถึง ไม่เจอนาน หยุดชดเชยค่ะ ไม่เจอนานมากเลย ไม่เจอเลยไม่เจอแต่มดมดดำมาทุกวัน โอ้แสดงว่าไม่มาเลยมดดำมาทุกวัน เป็นยังไง วันหยุด ใช่เราไม่เจอกันนานมาก อ๋อเหรอจะไม่ได้เจอพี่เหมียวเหรอ ไม่ค่อยเจอ ไม่ ไม่
ตีท้ายครัวเจอกันไหมก็เจอกันพี่ม้ามายัง

มึงมีปัญญาไปจ่ายเหมือนเขาไม่ได้ว่าดาราเลย
ดาราทุกคนที่เขาไปเขาเป็นอย่างมีนเขาก็ไปในนามหนัง
ทุกคนมีสปอนเซอร์ฉันบอกว่าวันนี้เคยมีคนเอามาขายไฮโซ

คือคนอ่านแค่แบบโปรยหัวไงไม่ได้อ่านข้างใน

เขาไม่ได้หมายถึงเขาไม่ด่าใครเขาหมายถึงว่าเนี่ย

ไม่ไม่ดิฉันอาจจะรอดเยอะฉันสงสารคุณนายม้าเธอ
แต่โชคดีที่เรื่องนี้หนุ่มไม่ได้ยุ่งเลยไง

มีชื่อนุ่มเยอะอยู่มีหนุ่มบ้างอย่างเดียวพี่หนุ่มเขาถามแค่ว่าไม่หนุ่มบ้างอย่างเดียว
พี่หนุ่มเขาถามแค่ว่าก็จะไปกันทำไมเพราะเข้าใจ
ถามว่าหนุ่มโง่เหรอเขาจะไปกันทำไมเขาไปเดินเล่นเหรอเธอ
คนก็ตอบมาอย่างนี้เถอะฉันอ่านคอมเมนต์อยู่
เธอโง่เหรอถามได้ยังไงว่าไปเขาไปกันทำไม
เอาก็ทำไมก็ผมอยากรู้ไปทำไมอะผมผิดเหรอ

ไหน ดาราจีน ดาราจีนเขาพูด
พูดเลยว่าขั้นต่ำก็ประมาณ เจ็ดแปดแสน

ก็ไม่ใช่เขาบอกว่าพวกเราแบบว่าปากหมาหรือเปล่า
ไปพูดทำไม รับความจริงไม่ได้

อ๋อเหรอแล้วเรื่องคุณไอ้ม้าแต่งชุดว่ายน้ำคน

เดี๋ยวก่อนนี่หุ่นเขาดีมาก

นางอายุหกสิบห้าแล้วนางได้ขนาดนั้นถือว่าดีถือว่าเป๊ะนะ

เชิญข่าวแรกของคุณเลยค่ะ

ไปลุ้นนาทีชีวิตดีกว่า
สัตวแพทย์สาวผันตัว
ทำคลอดเด็กจริงนะฮะ

เหตุการณ์ช่วยเหลือชีวิตเด็กทารกแรกเกิดคนหนึ่ง

คลอดลูกออกมาแบบไม่ทันตั้งตัว
แล้วก็น่าจะเป็นการคลอดก่อนกำหนดด้วย

เขาประจำอยู่ที่คลินิกรักษาสัตว์บริเวณใกล้เคียงกัน
ต้องกลายเป็นคุณหมอทำคลอดจำเป็นนะฮะ
เมื่อช่วงค่ำของคืนที่ผ่านมา

โดยระบุว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณทุ่มเศษ
กำลังพาสุนัขไปหาสัตวแพทย์
ปรากฏว่ามีผู้ชายเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา

เพราะมีเหตุผู้หญิงท้องคลอดลูกอยู่กลางซอย
แต่เด็กนั้นนิ่งไปแล้วนะหลังจากคลอดนะ
นี่หลังจากนั้นเธอไปช่วยนะฮะ
แล้วก็อุ้มเด็กมาพาเข้ามาที่คลินิกของเธอ

น้องเนี่ยก็เหมือนกับไม่ร้องแล้วคุณผู้ชมครับ
เธอก็เลยไปใช้เหมือนกับไอ้ลูกบีบอะ

พวกสารคัดหลังต่างที่มันอยู่ในตัวน้องออกมา

นี่กำลังดูดใช่ไหมภาพหลัง

ไม่ใช่เป็นภาพหวัดเสียวอะไรนี่นะ

ตวแพทย์เนี่ยก่อนที่มันจะแยกเรียนสัตวแพท

ไม่ไม่แพทย์เลยจะเรียนสัตว์อะไร

พยายามช่วยชีวิตหนูน้อยแรกเกิดอย่างเต็มที่
ด้วยการพยายามดูดของเหลว

เพื่อเปิดทางให้ออกซิเจนนั้นเข้าไปเลี้ยงร่างกาย
กระทั่งสังเกตเห็นว่าร่างกายของเด็กนั้น
เริ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้นตามลำดับนะครับ
ก่อนจะขอให้ผู้ช่วยยกถังออกซิเจนนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินทางมาถึงคลินิกดังกล่าว
เด็กทารกเริ่มส่งเสียงร้องงอแงออกมา

ทำให้ผู้คนที่ต่างรุ้นกันอยู่เนี่ย

ที่มาช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นแพทย์คนละศาสตร์กัน

สัตวแพทย์หญิงคนนี้ชื่อว่าวารี

หรือว่าหมอมนต์นะฮะเนี่ยนะครับ

ที่เปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งนั้น
รู้สึกตัวเองดีใจมากแล้วก็ตื้นตันนะครับ
แต่ไม่คิดว่าจะดังแล้วก็มีคนแชร์คลิปเหตุการณ์แบบนี้

ส่วนคนที่แชร์คลิปเหตุการณ์ก็เป็นลูกค้าที่
นำสุนัขมารักษาที่คลินิกแห่งนี้แหละนะครับ

หลักการรักษาและช่วยชีวิตระหว่างคนกับสัตว์นั้น
ต่างกันแค่ขนาดตัวเท่านั้นเอง อ๋อทุกส่วน

ช่วยให้มีลมหายใจไว้ก่อน

ลกยังกองอยู่ข้างเลยนะอุ้มมาทั้งลกเลยยังไม่ได้ตัดสายสดือ เนี่ยนะครับ ซึ่งก็
เนอะเออเขาบอกว่าแม่น่ะจะขึ้นแท็กซี่

ไปที่จังหวัดตากอำเภอพบพระ
ถ้าสมมุติมีใครมีโอกาสไปจังหวัดตากอำเภอพบพระ

คนไทยเคยเห็นกันตอนมันฝรั่งเลยที่พี่เบิร์ดเป็นพรีเซนเตอร์

คุณถามว่าจำได้ไหมผมผมจำไม่ได้ผมผิดเหรอ

คือที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ปีนี้คนไทยเราขอฝนกันเยอะ

แต่อันนี้คือเอาเด็กเนี่ยเอาเด็กเนี่ยนะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันเกิดภาวะวิกฤตฝน
ก็ต้องยอมรับว่าส่งผลให้พืชผัก
นะฮะ นางอุ้มตุ๊กตาแมวเอาใช่ไหม
นี่ไง แล้วก็ดอกไม้ตรงนั้นที่พบพระเขาจะมีแอ่งปอกดอกไม้ดอกปลูกเยอะมาก
ซึ่งสวยเป็นเป็นอำเภอที่มีแต่เกษตรพี่
แต่ตอนนี้มันกระทบอย่างรุนแรงเพราะว่าแหล่งน้ำแห้งขอดเลย
แม้จะสร้างฝ่ายชะลอน้ำก่อนแล้วก็ยังไม่เป็นผล
แรงที่สุดในรอบห้าสิบปีนะ

ในขณะเดียวกันตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระเนี่ย
ก็ต้องประกอบพิธีแห่นางแมวขอฝน

คราวนี้สิ่งที่เขาจะใช้คือ คงจะใช้แมวจริงๆแล้วมันไม่ได้ผลแล้วแหละทุกวันนี้ แล้วไงอะ ได้
ก็เลยใช้ตุ๊กตาแมวสองตัว
แล้วก็เด็กหญิงนางใช้เด็กผู้หญิงสองคนอุ้มแมว

โทรไปถามเขาสิเธอเผื่อเขาจะรู้นะ

แล้วก็นั่งในสุ่มจากนั้นก็ทำพิธีแห่ไปรอบหมู่บ้าน
ผ่านบ้านหลังไหนก็จะมีชาวบ้านเนี่ยสาดน้ำใส่สุ่ม
ตามความเชื่อของชาวบ้านจากนั้นพากันเข้าไปกราบไหว้พระในวัดรวมไทยพัฒนาเนี่ยนะฮะ

เขาบอกปีนี้ฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
พี่น้องเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนไปจำนวนมาก
ก็ปรึกษากันแล้วว่าเราจะทำยังไงดี

เรียกเข้าไปเนี่ย

ฉันชอบตอนฮัลโหลคิตตี้ที่แห่แล้วตกจริงๆอะ เอออันนั้นเด็ดใช่ ตกยังอะยา แต่เขาชื่อว่าตกไม่ตก

วัดตากว่าหลังจากที่แห่น้องนางกับน้องแมวเป็นนางแมว
แล้วก็ตุ๊กตาแมวน่ารักสองตัวเนี่ยวันนี้ฝนตกหรือยัง

ไม่ไหวแล้วไง ไม่ไหวแล้วเลยไม่ไหวแล้ว มัน อึดอัดนิดนึงน้องนางกับน้องแมว ออกสิ ออก ออกไปยืนหน่อย ร้อนเนี่ย
เด็กออกมาจากสุ่มได้ยังไงมันจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้เราไปที่หาดใหญ่กันบ้างนะคะจากจังหวัดตากนะคะ
สื่อสังคมโซเชียลก็มีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าชายวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังเดินเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนถนน
ใดนั้นก็ถูกคนร้ายวิ่งมาจากข้างหลัง
ใช้เก้าอี้ฟาดไม่ยั้งเก้าอี้แบบพับอะเก้าอี้เก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้
ก็เพราะว่าเขาอีกคนนึงยังไม่หยุดนะฮะเดี๋ยวมีอีกคนนึงตามมาซ้ำด้วยนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อช่วงตี สองวันที่สิบแปด บริเวณถนนสามชัยเขตที่นครนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเลยเฮ้ย อย่าบอกว่าปล้น
มีการแสดงความคิดเห็นจนมากก็ด่าไอ้โจรที่ทำนี่แหละ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปพบผู้ชายคนนี้เขาคือนายอัศจรรย์สำแหละอดำ
อายุ สิบเก้า ปีเป็นพนักงานของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในย่านเกิดเหตุนั้นนะคะไม่ไกลเลย

เขาเนี่ยช่วงตีสองเขาเลิกงานเขาก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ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

เขาไม่ให้หลูบเกินเจ็ดที สามที เขาบอกว่า
เขาเหรอคล้อยหลังไปเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งเอาไม้

เขามีเงินอยู่สองร้อยห้าสิบบาท
เอาโทรศัพท์ไปด้วยเขาก็เลยขอความช่วยเหลือ
จากคนบริเวณนั้นนะคะจากเพื่อนให้พาไปส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ที
ปรากฏว่ามีแผลสี่เซนเลยนะรูปกากบาท
คือแหกเลยอะแตกแตกจังนะถ้าแฉกเป็นสี่แฉกเนี่ย

เขาก็เลยแจ้งความที่รองสารวัตรสอบสวนที่สพหัดใหญ่ไว้แล้ว

ให้ให้ดูให้ดีเลยไม่แบบอย่าละเลยประมาทแบบเขา
พอเขาเนี่ยมองไปก็คิดว่าธรรมดาแต่มันดึกไง

โดนชิงเปี้ยตบแล้วก็แย่งไป

คนไอ้โจรเช้ามืดไปโรงเรียนไปมหาลัย

ผมผมเนี่ยบ๊อบเทงฉันเนี่ยบังเออดูดนมอยู่

คือคิดว่าเขาโทรศัพท์ป่ะแก
มาตบเขาแล้วก็แย่งนมกล่องเข้าไป
วันนี้มันเอาจริงมันน่ากลัวจริงพี่
เช้ามืดไงพวกนักศึกษาที่ไปแต่เช้าใช่ค่ะ
เออนางก็ถึงง่ายนี่มาตีฟาดปั๊บ
ดูดนมอยู่นมกล่องตอนเช้าไงไม่มีเวลากินข้าว

เพราะว่ามันหน้ามืดแล้วนี่ลักษณะแบบเท่าไหร่ก็เอา

แต่เดี๋ยวข่าวหน้าเรามีข่าวขนหัวลุกกัน
คือรอปภเนี่ยตายไปแล้วสามวัน
แต่คนยังเห็นว่าเดินตรวจตาอยู่นะ
เออมันต้องอุ๊ยตอนนี้สิตายไปแล้วสามวันอย่าเพิ่งอุ๊ย

เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เออ

อยู่แถวไหน อ๋อตรงไหนมันอยู่ตรงไหนเธอใช่จะรู้ แถวราชบูรณะครับ แถวราชบูรณะ
ลงทางด่วนยังไงอะไรยังไง เออ ก็แถวๆไอ้ทางด่วนไง ทางด่วนราชบูรณะ ตรงไม่ใช่ไม่ใช่สะพานพระรามเก้า เออแถวนั้น พระรามเก้า เออนั่นแหละ
ที่มีตึกธนาคารสูง ถูกนั่นแหละเขาบอกว่า

ภายในซอยประชาอุทิศที่๒๗
เจ็ด แขวงราชบูรณะเขตด้วยไหมคะ ฉันนึกว่าอยากบอกก็จะบอกว่าเขตบูรณะ ไม่เป็นไรครับ
ตำรวจรับรู้ตำรวจก็ต้องรีบไปตรวจสอบ
ไปถึงปุ๊บที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ดัดแปลง
เป็นห้องแบ่งให้เช่าสูงประมาณสามชั้นนะฮะ
โดยในจุดพบศพเป็นห้องชั้นที่สอง

เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วพี่
ร่างกายก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกก็สามวัน

ทราบว่าชื่อนายธานีสังทองอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดสงขา
คืออาชีพของเขาเป็นหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่ง
โดยทราบเบื้องต้นว่าผู้ตายเนี่ยมีโรคประจำตัว
ก็คือเป็นโรคหัวใจ
จากการสอบถามเนี่ยผู้ที่มาพบเห็นคนแรกคือคุณวันดีชูโชธ
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนสนิทเขา
ได้เล่าเหตุการณ์โดยปกติเนี่ยตนเองจะนำข้าวไปให้ผู้ตายที่ห้องพัก
โดยเมื่อวานเนี่ยเวลาบ่ายสามโมงเนี่ย
ตนก็ได้ทอดปลาไปสามตัวกับไอศครีมหนึ่งกล่อง

ยืนยันว่าได้ยืนคุยกับผู้ตายอยู่ ถูกต้อง

ตกใจจริง อันนี้ตกใจ
อันนี้คือเมื่อวานคือตายไปสามวันแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อนนะ

ปกติเขาก็จะแบบเพื่อนส่งอาหารให้กันอะไรอย่างนี้
ทอดปลาสามตัวกับไอศครีมหนึ่งกล่อง

ก็ยืนคุยกันยืนคุยกับผู้ตายหน้าห้อง

แล้วตกลงเอาข้าวให้เขาไหม บ้า ให้สิ
ผีรับข้าวไปเนี่ยนะ ถูกแล้ว

ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ได้เดินไปเนาะแต่สังเกต

แล้วก็ก้มหน้าก้มตาไม่สบตากับคน

เดี๋ยวมดดำเจ็บแขนอยู่นะคะท่านผู้ชม จึง
ถามสอบถามว่าทำไมไม่หันมามองหน้าเลยล่ะ

ก็เขาบอกกำลังยุ่งอยู่

แต่ก็ไม่เห็นว่าในมือของผู้ตายน่ะทำอะไรอยู่นะ

กัญชัยทำไมไม่มองหน้าฉันเลยอะ
ตอบ อ้าว กำลังยุ่งอยู่

ไม่เอาสิใช่หรือเปล่าใช่ผีหรือเปล่า
ก็บอกว่าแต่เขาบอกพยายามสังเกตถ้ายุ่งอยู่มัน
ในมือก็ต้องนั่งเก็บข้าวเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่

คนแถวนั้นแล้วกำลังนั่งยำเนื้ออยู่เปล่า

เขาไม่อยากจะตอบโต้ด้วยเขาบอกเขากำลังอยู่

แล้วก็เดินจากไปก็ไม่ได้เอกใจอะไร

ก็พบประตูห้องล็อกจากด้านใน

ในที่สุดก็ไปเอากุญแจสำรองมาเปิด
พร้อมเข้าไปดูกับเพื่อนข้างห้อง
พบว่าผู้ตายกลายเป็นศพมาหลายวันแล้ว

ว่าเมื่อวานเมื่อวานฉันคุยกับใครอยู่วะ

ไม่ต้องทำทำอะไรต้องนี่ต้องมูไนท์เลยอยาก
ด้านเพื่อนที่อาศัยในตึกอีกราย

นั่งอยู่หน้าตึกเมื่อวานนี้ยังนั่งอยู่หน้าตึกอยู่เลย

แล้วก็ยังสงสัยก็เลยงงเหมือนกันว่า
แล้วตายไปสามสี่วันจากสภาพศพมันสามสี่วัน

ก็เมื่อคืนยังเห็นนั่งอยู่หน้าตึกอยู่เลย
อันคุยนะอันคุยน่ะแรง
แล้วก็ทางนี้พนักงานสอบสวนก็ให้
อาสามูลนิธิโปรเต็กตึงเนี่ยนำร่างผู้เสียชีวิตไปพิสูจน์

ตัว ไม่ใช่แค่เพื่อนถ้าเข้าใจว่าเพื่อนไปหากันอาจจะผูกจิตผูกพันนะ

คือตึกแถวแบ่งเช่าอะ

เขาบอกยังเห็นอยู่หน้าตึกอยู่เลยเมื่อคืนนี้

แต่สภาพศพจากแบบสภาพศพที่เขาไปเอาออกมา

สาธุสาธุไปดีนะคะไปดีนะคะลุง

เรื่องของคนแห่ไปแย่งพยานกันภัยร้อยแปดประการ

เขาแจกฟรีนะที่วัดสว่างอารมณ์ไง

พระครูยติธรรมานุยุทธ์หรืออาจารย์แป๊ะนะฮะ

นะครับได้นำผ้ายันป้องกันภัยที่สร้างขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อย
เมื่อตอนนั้นเนี่ยเกิดอุทธกภัยน้ำท่วมใหญ่นะครับ
แล้วก็เป็นผ้ายันขนาดพื้นใหญ่
มีความยาวประมาณเมตรกับอีกสามสิบเซนนะครับ
ซึ่งภายในผืนผ้ายันนั้นมียันหนึ่งร้อยแปดประการ
ทั้งกันลมกันฝนเมตตาค้าขายกันแมลงป้องกันภัยทุกชนิด
ซึ่งเป็นที่ต้องการของสาธุชน
ซึ่งในครั้งนั้นได้จัดสร้างทั้งหมด ห้าพัน ผืน

แผงผืนใหญ่เนาะ ล่าสุดนะฮะบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเนี่ย
ได้มาขอเป็นจำนวนมาก
ก็เลยตัดสินใจประกาศนำผ้ายันส่วนที่เหลือ

โดยกำหนดแจกจ่ายให้สาธุชนฟรี
ในช่วงวันสำคัญทางศาสนาวันละหนึ่งร้อยผืน

โดยเริ่มตั้งแต่วันพระใหญ่วิสาขบูชา สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไป
ซึ่งบรรยากาศการแจกพยานเมื่อวานนี้นะฮะคือวันที่สิบเก้านั้น
พบว่ามีผู้ศรัทธาเนี่ยเดินมาลงทะเบียนเดินทางมาลงทะเบียนนะฮะ
ขอรับพยานตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แล้วก็เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นพยานร้อยผืน
หมดไหม เรียบร้อยแจกหมดเลย
ทำให้สาธุชนที่เดินทางมาจากทางไกลนะครับจากต่างจังหวัดไม่ได้รับ
จึงมีประการประกาศแจกให้อีกหนึ่งร้อยผืนในช่วงบ่าย
แล้วก็การแจกผ้ายันนั้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภา
โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนรับผ้ายันตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าเป็นต้นไป

เธอได้อะไรมายันอย่างนี้ป่ะ ไม่ผมได้ยัง

เรางมงายกันหรอกแต่ แต่คนเยอะมากคุณแม่วันหวยออก
แต่วันละร้อย ที่วัดสว่างนี่มีนี่ไงตะทองใช่ไหม อืม ใช่

คือขันน้ำมนต์ฉ่ำมากคนไปส่อง

ก็เหลืออีกตั้งหลายเหลืออีกตั้งหลายร้อยนี่มีพันผืนใช่ไหม กรกฎาเดี๋ยวอีกอ่าอ่าอ่าติดตามกันต่อไป กรกฎาก็เดี๋ยว
เรื่องต่อไปนะคะใครชอบทองมาดูทางนี้ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มความพิเศษมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
กลับมาตามคำเรียกร้องอีกครั้งสำหรับโปรโมชั่นมหกรรมทองทองทองครั้งที่ สิบสาม
ในระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
พร้อมทั้งพบกับดาราชื่อดังขวัญใจมหาชนอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเยาวราชกรุงเทพ บางกอกโกลส์ เยาวราชสินทวี หวังโต๊ะกัง
ออโรร่าจัดงานทองทองทองผ่อนลดลั่นปัตตภีขึ้น
โดยลดค่ากำเน็ตลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเมื่อซื้อทองผ่านบัตรเครดิต
ที่เรายืนยันว่าคุณภาพของเราคุณภาพเดียวกับเยาวราช และมีใบรับประกันค่ะ

ปอง หรือใช้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม Club Card เพื่อเป็นส่วนลดค่ากำเนิด สองร้อย บาท ในการซื้อทองดีมีคุณภาพ มาตรฐานเยาวราช มีใบรับประกันได้แล้ววันนี้ที่
ร้านทองในเทสโกโลตัสและร้านทอง
ที่ร่วมรายการทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เทสโก้โลตัส ดอท คอม และ ดับเบิลยู
เว็บ ดอท เทสโก้โลตัส เอฟ เอส ดอท คอม อะเดี๋ยวเบรกหน้าทั้งอ้ำพกณเดชน์ยายาเต็มเหนียวกันเลยฮะจะกลับมากับข่าวใส่ไข่
พี่เหมียวลองสิ พี่เหมียวลองสิ เมื่อกี้หนุ่มลองให้ที่เป็นผู้ชาย
ก็มีความกลับไปเป็นเด็กได้เหมือนกันเนาะไหนแองจี้ไหนหล่อนเป็นยังไง
ไหนหล่อนโชว์ให้ท่านผู้ชมดู แองจี้ไหนหล่อนหล่อนโชว์ให้ท่านผู้ชม นี่อันนี้พี่เหมียว หน้าเหมือนเด็กแก่แดดนะ หัวล้าน เอา อันไหนแองจี้
เอาจริงเอาจริงไม่ใช่ เอาเหรอ ตอนนี้เล่นกันเต็มหน้าเฟซ ไม่ใช่อย่างนี้ นี่นี่อะ
ไปหมดเลยไม่มีใครไม่เล่นเลย
ถูก แต่แต่มันจะมีบางคนเขาหน้ามันไม่จับเพราะอะไรคุณแม่ เพราะอะไรอย่างฉัน

เธอหน้าเด็กไงหมายถึงไม่ยอมไม่ยอมเล่นแอปปฏิเสธหน้าอย่างนี้หรอ
อ๋อเหรอได้ลองตักทะแหลดตักทะแหลดช่างแต่งหน้าที่แอปจับไหมเธอ
ไม่ฉันอยากจะเห็นหน้าเธอเป็นยังไงเดี๋ยวเธอถ่ายนะ
บางคนบอกอยากเห็นหน้าตั๊กทะแหลดไงเธอเมื่อก่อนเป็นกระเหลี่ยงคอยาวไง
อยู่แม่ห้องศร อยู่แม่ห้องศรแล้วก็เดินลงเขา

ดูนางทำ ดูนางทำ มันมันชำนาญ
เอาดูดิ หน้าจริง ตั๊กแถลดอันไหน มีไหม
เดี๋ยวคุณแม่หายไว้ต้องกดก่อนเอาเร็ว

พัชราภาเพราะนอกจากจากความหน้าเด็กแล้วเนี่ยนะฮะ
หน้าใสของอ้ำเนี่ยอ้ำยังเป็นคนตลกอารมณ์ดี

อุ๊ยตายน่ารัก

ล่าสุดเนี่ยคุณอ้ำลุกขึ้นมาเล่นแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ย

เปลี่ยนหน้าเป็นเด็กน่ารักมากนะ

หน่อยสิฮะขอเบอร์ทิ้งไว้หน่อย คุณนัท นัทชา หนุ่มแล้วแล้วฉันอ่านข่าวอ้ำทำหน้าเด็กอยู่เหรอเธอ อ๋อเหรอมันก็จบแล้วล่ะเข้าใจไหมฉันอ่านข่าวอ้ำทำหน้าเด็กอยู่เธอมาผีต เออเชิญเชิญ

ที่ฉันก็งง เดี๋ยวก่อนทำไมทำคู่กับพกอะหรือคนเอามาติดกันเอง
คือคนก็เอามาเองเพราะว่าโพสต์ในเวลาใกล้เคียงกันลงโซเชียล
โดยพกเนี่ยก็กลายเป็นตีน้อยน่ารักเหมือนกัน
หลายคนก็เลยแอบโฟกัสว่าทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันหรือเปล่า

กนะก็แอบมีความฟินเล็ก มีภาพออกมาเลยที่เขาว่าเป็นเรือด้วยกัน อ๋อ ๆอ๋อเหรอเออเออเห็นมีมีภาพหลุดออกมาแล้วว่า ที่เธอบอก

ทำบุญนะ เยี่ยมพ่อพี่จ๋า พี่จา เออคุณนายจา จ้าจ้า จ้า อะอีกอันหนึ่งไปคอนเสิร์ตเพิ่งผ่านไปนะคะ

รอบหนึ่งฮะหนึ่งทุ่มตรง คนที่ไปดู มาก

แล้วก็แขกรับเชิญที่สำคัญคือยายา

บ้าบอบ้าบอบ้าบอหอยพอก

แล้วณเดชน์แบบบอดี้ดีมากอะเต้นดีอะ
เขาซ้อมนี่มันผ่านการซ้อมจนไม่เขินแล้วแก
นี่ขนาดยาย่า แน่นอนนะคะเป็นคน
อ่านไม่ถูกแล้ว อันนี้เพลงอะไรเหรอ?

ร่วมร้องโชว์บนเวทีในเพลงนี้นะคะ
คนดูในฮอลนะคะใหญ่พูดว่าจะฟินกันขนาดไหน
ยาย่านั้นเซ็กซี่แล้วก็ลีลาการเต้นของณเดชน์

หวานขนาดนี้ยาย่าเป็นคนที่เต้นสวยมากนะ

เดี๋ยวเต้นเพลงของพี่แนวแบ็คพิง ใช่อ๋อ
ไม่เขาเต้นตอนที่เขาเต้นฮิปพอปอะที่เขาใส่กางเกงตัวใหญ่ๆ

เขามีแบ็คพิ้งก่อนแต่อันนี้
อันนี้อันนี้เป็นเดี๋ยวมีณเดชน์ถอดเสื้อนะฮะ

เอสุภาชัยก็ยืนหนึ่งนะ เอเอเอเอ

คนที่เป็นแฟนคลับของสองคนนี้ก็ไม่เป็นอันนั่งนะคะ
ก็มีการบ่นมาว่าคนที่ซื้อตัวไปดูเนี่ยบางทีก็ไม่เห็น

รักของเขายืนถ่ายบังคนอื่นตลอดเวลา

คอนโซลเลิศ คือใครเจ้าหน้าที่
พวกเราทำงานทำงานจะนั่งกันไง

เออเปิดนานๆเปิดนานๆชอบเอาลูดขึ้น
โอ้โหหุ่นยายาเจ้าประคุณนู้

จะเก่งไปหมดทุกอย่างได้ยังไงคะณเดชน์
มีอีกอันที่ชุดขาวที่ณเดชน์แบบแอ่นตัวไปข้างหลัง

โอ้โหเธออันนั้นแบบบอดี้สุดยอดอะ

โอ้โหมันเต็มที่มากพี่เป็นงาน

ก็ไม่ก็ซ้อมอยู่ตรงที่ตอนฉันที่มาทำงานอยู่แล้ว
คือไม่ได้จัสเอามาร้องเพลงแงวนะฮะ

ก็แฟนเขาก็ลุ้นอยู่นะว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดี
อยากให้ลงเอยกันแต่งงานกันพูดตรง
วันนี้รอบสุดท้าย คุณแม่ไปดูไหมเนี่ย มีสองรอบ

อันนี้คือขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วเราดูกันแฮปปี้

แต่มีคนหนึ่งขึ้นคอนเสิร์ตเจ้าภาพขู่ฆ่า

คือเพราะว่าเขาถูกล็อกคอแล้วบังคับให้กินเหล้า

เขาบอกว่าก็แบงค์พันหลายใบอยู่เหมือนกันนะฮะ

คืออย่างนี้ครับกรณีโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ

ไปล็อกคอเขาแล้วก็เอาแก้วเหล้ามา

โหก็ไม่ไหวนะ
เพราะไม่รู้จะขึ้นอย่างนี้นี่คนไปช่วยเต็มเลยอะ
แต่แบบโอ้โหทิ้งกีต้าอย่างนี้เลยเหรอ
เขาเขาเป็นคนรักกีต้ามากนะ

คือไปทำอย่างนี้คือไปล็อกคอเขา

เนี่ยอ๋อเอาแบงค์พันไปแล้วจะมากินเหล้า

เขาบอกว่ากีต้าอันที่เขาทิ้งไปนี่แปดหมื่นกว่าบาท
น้องร้องวัยรุ่นชื่อดังขึ้นโชว์ร้องเพลงที่ร้านแห่งหนึ่ง
แต่ระหว่างนั้นกลับมีผู้ชายคนหนึ่งครับบุกขึ้นไปบนเวที
และอีกข้างมืออีกข้างเนี่ยถือแก้วเหล้าเอาไว้
จนนักร้องหนุ่มสุดทนนะทิ้งกีต้าเดินลงเวทีไปเลย
ทั้งนี้เจ้าของโพสต์นะครับยังระบุข้อความด้วยว่า
โต๊ะละสี่พันโต๊ะหมื่นสองร้องได้ยังไม่ทันจบเพลงเลย
ไปซะแล้วหมดคำซิว่าวว่างั้นนะฮะ

ยังได้ไปโพสต์ต่อนะครับว่าคนที่ขึ้นไปก็คือเพื่อนพ่อเลี้ยง
เพราะพ่อเลี้ยงนั้นให้ขึ้นไปเอาทิพย์ให้
นอกจากนี้ครับจะมีการขู่ว่าหากเมื่อคืนพ่อเลี้ยงไม่พอใจ
สามารถยิงทิ้งได้เลย แต่ พ่อเลี้ยงเองใจดี โอ้ ย
เขาก็เลยไม่พูดอะไรแต่ถึงอย่างไร
โดยหน้าแก้วเหล้านั้นมีแบงค์พันธุ์เป็นจำนวนมากบังเอาไว้

แต่คนที่ผิดก็คือคนที่เข้าไปล็อกคอศิลปินแล้วบังคับให้ดื่มเหล้า

ไอ้คนที่บอกว่าพ่อเลี้ยงไม่พอใจแล้วสามารถยิงทิ้งได้เลยเนี่ย

คุณมันโพสต์อย่างนี้มัน

ไปขึ้นมาทำไมไปอย่างเงี้ยมดดำ บ้า

เป็นเป็นพ่อเลี้ยงจะไปยิงอะไรเนี่ย

แต่ไม่ที่จริงน้องเขาก็ต้องอยากตั้งใจร้องให้จบ

แล้วคุณไปกอดคอเขาแล้วเขาจะล็อกให้เขาดื่มเหล้า

เขาก็ไม่อยากจะดื่มหรือเขาไม่ได้ดื่มเหล้า

นักร้องที่ขึ้นโชว์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องจะไปดื่ม

แม่อยากให้เจอเสกเนอะน่าจะเป็นคอนเสิร์ตเสกโลโซ

พี่แอดก็ได้พี่แอดก็ได้ จะพาเธอลอย

อันนี้คือระบบคนที่ไปช่วยก็ห้ามเกือบไม่อยู่นะ

งานส่วนตัวเอออันนี้พ่อเลี้ยงบ้านเมือง

ถ้าสมมุติเอาอย่างนี้เราพูดอย่างนี้อันนี้เป็นทอย
สมมุติเป็นนักร้องแต่งตัวแบบว่าอะ

นี่ไงข่าวมีคนในหอ

ย้ายหนีกันหลายห้อง ย้ายหนีกันหลายห้องแล้วหนีกันแล้วนะ เออไม่แต่อันนี้มันไม่ได้นะอันเนี้ย อ๋อเหรอ

เออคือแบบนี่เห็นไหมที่เขาเขียนนั่นน่ะเป็นแบบนี้เหมือนกันไหม
นี่ยิง ทิ้งยิงทิ้งเนี่ยดูดิ เมื่อคืนนี้พ่อเลี้ยง ไม่พอใจ น้องระวังนะโพสต์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ดี
ถ้าเมื่อคืนนี้พวกพ่อเลี้ยงไม่พอใจจริงยิงทิ้งได้เลยนะ

ก็นั่นเขาเขียนอยู่นั่นอะ จะไปยิง ไม่ในกรุงเทพหรือเปล่าเธอ มันใน เออไม่รู้อะ
สิ่งที่เกิดขึ้นจริงสิ่งที่โพสต์ลงเฟสสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคืออีกคนนึงอีกกลุ่มนึง

ว่าน้องหญิง อนาคตแม่อะไรอย่างเงี้ย ว่าอยู่ดีเหมือน
แต่ปรากฏว่าคนที่เป็นแบบที่เขาอยู่ในงาน
เขาเอาคลิปอีกด้านหนึ่งมาแฉว่าที่จริงน้องเขาไม่ได้แบบทิ้งงานนะอะไร

อันนี้ในแง่คนทำคอนเสิร์ตสมมุติว่าคนที่ทำงาน
เราก็ไม่กล้าให้ศิลปินร้องต่อแล้วนะสมมุติเราเป็นคนจัด

จริงแล้วแค่ขึ้นบนเวทีนะ มึงยังไม่ควรขึ้นเลยดีกว่า

คือทำแบบนี้สำหรับผมนะผมมองว่าถอย
ไม่เอาง่ายคือ คือขึ้นมาแล้วมากอดคอ

คือเราว่าเขาอาจจะเมาแล้วไม่ได้ควบคุมสติ

ขึ้นไปแล้วพอแกะมือออกไปแล้วลงไป

อ้าวอันนี้ก็ไม่เอ๊ะอีนี่ พ่อมีแม่เนอะเธอเนาะ
ก็นั่นไง ฉันอยากให้เจอแบบศิลปินแรงๆอะ ที่เกิด
ที่พม่า อ๋อที่เมียนมาเหรอ
นี่เวทีที่เมียนมาร์เหรอ ข่าวว่าที่พม่า
ใช่เหรอจริงเหรอ ต่างประเทศต่างประเทศ

อ๋อโอเคเข้าใจแล้วล่ะนะ

ดาราสาวอะไรเนี่ยนะ

ห้ามพลาดมาพร้อมกับอะไรวะ มาพร้อมกับดาราสาวสลัดผ้า ใครสลัดผ้า สลัดผักก็ ผิดป่ะ คืออะไรวะเรียกว่า หน้า
ร้อนกำลังจะ ผ่านไป นางไม่ยอมค่ะคุณขา ไม่ยอมไม่ยอม อะไปดูภาพนี้ก่อน
คอนเสิร์ตน้องทอยที่พม่าอะมีคนรู้ด้วย โอ้โหสวย
ดูหุ่นสิโอ้โห ต้องรู้ก่อนว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะ
ตัวตึงขนาดนี้ นี่ นี่ พี่หนุ่มค่ะ เธออ่านข่าวสิ
กาศร้อนระอุจนคนก็ทนไม่ไหว เควินคลาย
แหมขายครีมเหรอ นางขายครีมไม่ใช่เหรอเธอ
นี่ถ่ายรูปอายุก็หกสิบสี่แล้ว หกสิบห้าแล้ว
คือนางเนี่ยนะครับก็คือจะถ่ายแล้วก็จะอยู่แต่เข้าบนบกลงทะเลไม่ได้

ก็จะอยู่ได้แต่บนต้นไม้

นั่นแหละไม่ไปเที่ยวกับพี่ชาลี
ชลีเหรอ ป้าชลีคณะนี้ ยี่สิบสาม คน อ๋อถ้างั้นป้าชลีก็มี

สวยให้นางอยู่แล้ว แน่นอน นี่นะ

แล้วพอลงมาปึ๊กเนี่ยครบ

เท้านี่เหยียบน้ำทะเลไม่ได้นะ ทำไมคะ?
ตะตุ่มลอยน้ำไปเลยนะ ยุ่ยกระนงกระ

ไม่เกี่ยว อีมด

คุณหนุ่มเสนอข่าวคนเดียวนะคะพี่ม้า
ฉันไม่น่าหัวเราะเลย

เจ็บแขนมากหนุ่มเธออย่า

หนูก็เป็นอะไรก็ไม่พูดมึงแล้ว

พี่ม้าสติมีหน่อยนะพี่คิดว่าคนอย่างหนูที่พี่เห็นมาตั้งแต่เด็กเนี่ย

คนที่ด่าพี่คืออีตัวแว้งเนี่ยแหละ

ก็จะมีคนจบรายการปุ๊บคนก็จะไปฟ้องนาง ว่าหนุ่มมดดำหนุ่มมดดำ

ไปฟ้องนางเพราะฉะนั้นสตินะคะ

แกตรงไหนเนี่ยผมยังไม่ได้ว่าเขาเลยนะ ก็เธอไปหาว่านางหนังเหี่ยวย่น

ผมแค่บอกว่าแกถ่ายได้แค่บนบก ต้นไม้ ทำไม
ลงน้ำแล้วยุ่ย อะอีบ้านี่ว่าไหมล่ะ

เนื้อหนังหมด เออ น้ำก็ต้องเนื้อต้องเปื่อยถูกไหมคะ

ขึ้นมา กระดูกแตก กระดูกแตก

ถ่ายเก่งแต่อันนี้มันกล้องแบบนี่มันกล้องดีเปล่า

ผมก็กลัวแกจะตกน้ำฉลงฉลามฆ่าไปกิน

ไม่ไม่คณะคณะพี่ชะลีเลยคณะพี่ชะลี
ดูลิเดียนะคะเขาบอกว่าท้องลูกคนนี้สดือหงาย

ถ้าจะคว่ำลูกชายหรือจะหงายลูกสาวไง

ในฐานะที่คุณไม่มีประสบการณ์การมีลูกแล้วก็ ลืมไปแล้ว

จำอะไรได้ ก็บอกว่าสะดือไงจะเป็นผู้ชายคนเขาบอกว่า

นับถอยหลังแล้วจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ

คุณแม่คนสวยก็ไทยเล่นๆท้องนี้จะเป็นเพศอะไร หน้าแบบนี้คือภูมิใจผลงานหรือไงเนี่ยตกลงสะดือหงายรูปท้องเป็นแบบนี้หรือว่าท้อง ชาย ท้องผู้หญิง จะกลม ท้องผู้ชาย จะรี เอางี้แล้วกันท้องผู้หญิงจะกลมๆ นี่ หลานชายแน่นอนเนี่ยคุณกระแต ก็บอกเนี่ย
น้องผู้ชายจะลีลีเป็นแบบว่าเหมือนหยดน้ำ

ไม่ตรวจเหรอ ยังไม่บอกนางจะให้เซอร์ไพรส์

แต่ลิเดียดูยากแต่ท้องแรกแล้วเพราะว่าเป็นสวยเป็นคนหน้าตาสวยแล้วแต่งหน้าสวยตลอดเวลา

ทำไมฮะ อุ้ย เขาบอกเลิกกันเหรอ ส่อแววรัก
โพสต์แซ่บไม่เก็บขยะไว้ในบ้านอยากได้ก็เอาไป
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบมีคลิปออกมาหวือหวาตอนนั้นโอ้โหนางเป็นคนที่ชอบแสดงความรักกัน
ฝรั่งฝรั่ง ใช่สิออกกำลังกายด้วยการต่อยต่อยมวยไง
อะไรอย่างนี้นะเธอนะแต่งตัวแบบผู้ชายก็ถอดเสื้อดีดี

นี่ตามอองตัวหรือตามชิปปี้อยู่จ้ะครูว่าเลย

จ้าแม่สปอร์ตเกิล
เกดก็แบบเห็นผ่านหวานผ่านกันในไอจีตลอด
แบบเป็นคนที่แบบแสดงความรักต่อกันเยอะพอสมควร
ชิปปี้กับอองตวนปินโตเนี่ย
แต่พักหลังเนี่ยนะฮะก็มา

ก็เอาไปฉันไม่เก็บขยะไว้ในบ้านหรอก
เพราะมันส่งกลิ่นเหม็นนี่ไง
ทำเอาแฟนตาลุกตาวาวอันนี้ผู้หญิงเป็นคนโพสต์นะ

เพราะน้องเขาเป็นเด็กตรงไปตรงมาอยู่แล้ว

แล้วยังไงอะ เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงแฟนเขาหรือเปล่า แล้วก็เป็นการตอก

ล่าสุดนางไปศึกสองราศีนะโดนฟันทงนะ

เพราะจะมีข่าวเฉาเพราะโซเชียล

แล้วก็อย่างที่บอกมันระส่ำระสายกันมากงานนี้

ว่าทั้งคู่เลิกกันหรือยังแค่นั้นเอง

โถเอ้ยเราก็รู้สึกว่าคู่นี้น่ารัก

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีเอ้าไปกันไม่มี
สวัสดีอ้าวไปกันไม่มี